คราวนี้มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
อุบัติเหตุครั้งนี้ต้องใช้คำว่าล้มกันเป็นโดมิโนเลยนะคะ
รถสไลด์รถยกรถสไลด์คันใหญ่ไปชนเข้ากับรถคันหนึ่ง
แล้วรถคันอื่นก็ไปชนชนต่อกัน
งานนี้รถที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกันนะคะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ

ก็เพราะว่าแรงกระแทกจากต้นแรงเลยเนี่ย
เห็นไหมด้านหลังสุดเมื่อสักครู่นู่นข้างนู้น
รถยกรถสไลด์น่ะ เป็นรถต้นเหตุคันแรกเลยค่ะ
น่าจะใช้ความเร็วประมาณหนึ่งแล้วนะคะ

ใช่ถึงบอกว่าแรงแรกมันแรงมาก
แล้วรถคันอื่นที่จอดอยู่ข้างถนนในหมู่บ้านด้วยนะก๊อฟ
มันถึงชนกันเป็นโดมิโนแบบนี้
รถตรงกลางเนี่ยเละเลยนะ

สรุปแล้วเจ็ดคันด้วยกันค่ะ
งานนี้เหมาไปเลยนะคะ
ใช้คำว่าวินาทสันตรโรได้ถ้าเยอะขนาดนี้นะคะ

เกิดขึ้นบนถนนสองเลนในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านรังสิต
ว่าคนขับรถสไลด์หลับใน
ก็เลยทำให้รถสไลด์พุ่งไปชนรถที่จอดอยู่หน้าหมู่บ้าน

ก็เลยทำให้แรงกระแทกมันค่อนข้างเยอะ
ทำให้รถที่ถูกชนกระเด็นชนคันอื่นต่อกันเป็นโดมิโน
โดมิโนที่รถที่จอดไว้ก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ทีนี้ชาวเน็ตบอกว่าเห็นไหมเวลาจอดรถหน้าบ้านตัวเอง
หรือว่าถนนในหมู่บ้านตัวเองก็เชื่อว่าจะปลอดภัยนะ

จริงแล้วมันคือรถต้นเหตุอะเนอะ